ซึ่งพี่การเล่นเองด้วยนะ

จะต้องไปโดนกับชีวิตจริงของของคุณแม่ตลอด

นั่นคือแบบไม่มีสคริปต์การเล่นคือ

อะตอนจบเป็นกูตายก็แล้วกัน

แต่เห็นแบบจับมือจับไม้ตอนแรกคนนึกว่า
เป็นคู่จิ้นคู่จริงอะไรอย่างนี้พี่การ

ผมเขียนให้กับเจ้าของค่ายไว้หนึ่งเพลง

อย่าให้กูไลฟ์

ผมเขียนไว้ชื่อเพลงอย่าให้อย่าให้กูไลฟ์

อันนี้ให้พี่เสกหรือพี่การทั้งคู่เลย
เพลงนี้ดิฉันจำชื่อไม่ได้จริง

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี่แหละ
สไลด์ไปเจอโซเชียลของพี่การ

วันที่พี่การเนี่ยโพสต์ภาพปืนขึ้นมาใช่ไหม
ก็มีบรรดาพี่น้องสื่อหลายช่อง
ส่งเข้าไปถามอยากจะถามหาข่าว

ก็เป็นห่วงว่าแกโพสต์ปืนก็นึกว่าแบบใจเย็น

เห็นไหมสวยไหมก็นั่นแหละค่ะ ถึงว่าพี่การส่งมาชมพี่แจ๊คใหญ่

หรือว่าน้องเสือที่บอกว่า
จะเรียนจบแล้วให้เงินตั้งสิบห้าล้านเนี่ยนะคะ
ติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นนะคะ
อยากให้กูไลฟ์หมายถึงชื่อเพลงเขา